ถึงเรื่องนี้นะมันมีหลายที่ไงที่คนเนี่ยเขาแบบว่า
ไปเฝ้ารอดูคุณจำสารกาโมด
จำได้แต่ว่าจำหน้าตาไม่ได้แล้วหายไป ต้องไปฟ้องท่าน ป สารหายสารหาย สารหายไป
เออไม่แน่ใจว่าท่านพอจะช่วย
ได้หรือเปล่าไง แต่คุณค่ะถึงสารจะหายไป
ทุกวันนี้คุณรู้ไหมมันมีอะไรสักอย่างโผล่ขึ้นมาแทนที่
ยิ่งสร้างความเห็งความเชื่อให้กับคนที่เขาไปเคารพบูชา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองกันหน่อยที่จังหวัดระยองค่ะ
ไปกันที่นี่สารกาโม คุณสังเกตดูดีเลยนะคะว่า
สารกาโม่ที่มันหายไปตอนนี้มันก็มีสารใหม่มาตั้งแล้ว
อาจจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการเท่าเดิมแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แทนว่ามีคนเชื่อถือ
เคารพสักการบูชา คุณเห็นแต่แบงค์กาโม่ใช่ไหมล่ะ สารนะคะ
เพียบเลย สมชื่อจริง เอาใครไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ เขาเป็นแบงกาโม
ร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้างสนามบิน อู่ตะเภาอำเภอบ้านฉางนี่แหละนะคะ
มีผู้คนมากมายที่เขาโชคดีได้โชคได้ลาบจากสารแห่งนี้
เขาก็มากราบไหว้ขอพรแล้วก็นำสารเรือนไทยหลังใหม่เนี่ย
มาตั้งถวายแล้วก็ยิ่งทำให้ศาลกาโม่แห่งนี้โด่งดังไปทั่วประเทศ
ใครไม่มานี่ถือว่าพลาดเลยนะอีกหนึ่งแหล่งขอเลขเขาว่ากันอย่างนั้น
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของประชาชนนี่นะ
มันไม่ขาดสายยังคงหลั่งไหลมาต่อเนื่อง ครับ
เพราะถึงแม้ว่าสารจะไม่อยู่แล้วมีสารใหม่มา
ไม่ใช่แค่นั้นสิมันยังมีสิ่งหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาด้วยค่ะ อะไรฮะ
ก็คือจอมปลวกคุณผู้ชม โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยค่ะ
สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรอะค่ะใครเขาเห็นแบบนี้แล้วเขาก็ยิ่งเชื่อไงว่า
ตอนนี้นะเจ้าพ่อจะแสดงอิทธิฤทธิฤทธเดชให้ประชาชนคนนับถือเนี่ย
ได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา ครับ
ก็มีผู้โชคดีนะคะได้โชคได้ลาบจากศาลเจ้าพ่อกาโม่นี้ด้วย
เรียกว่ามันเป็นความเชื่อล้วนเลยคุณผู้ชม ใครที่อยากจะไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเอง ครับ
อันนี้เราก็ห้ามไม่ได้จริงแต่ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะ
ของแบบนี้มันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมจริง
แต่ว่าเรื่องของตัวเลขนี่สิอันนี้เราก็ไม่รู้ไง
ไม่มีใครบอกเรามาน่ะ ตัวเลขเพียบเลย อันนั้นเลขที่แบงค์ค่ะ
ก็แล้วแต่แต่ละคนก็เสี่ยงได้ไม่เหมือนกันก็ว่ากันไปนะแต่ว่านอกเหนือจากศาลแล้วก็จอมปลวกแล้วเนี่ยมีแผงลอตเตอรี่ด้วยนะแถวนั้นน่ะ ใช่ ถูกไม่ต้องเดินไปไกลเ ดี๋ยวเดินสะดุดหินลืม อ๋อใช่ one stop service บริการครบเลย